ก็ไม่ฟังแล้วไม่รู้ว่าใครดึงป้าออกตอนนั้นน่ะป้าก็จำไม่ได้
ดึงออกมาแล้วมันก็นอนลงยกหัวขึ้นมาก็กระทืบหลานป้าทั้งท้องทั้งหัว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้
เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนะคะ
ประมาณทุ่มหนึ่งของวันที่สิบตุลาคมนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังนึงก็หวัดเสียวทีเดียวนะคะ
เพราะว่าถ้าเอาตามข่าวถ้าเอาตามข่าวคือก็มีคนเห็น

แม้กระทั่งลูกคนตายก็เห็นก็อยู่ด้วยนะคะ

เพราะว่าข่าวนี้มีรายละเอียดของข่าวค่อนข้างมาก
โดยเฉพาะจุดที่ไม่ตรงกัน อยู่หลายจุดทีเดียวนะคะ

การที่ กลุ่มเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ที่เข้าไปเรื่องยาเสพติดเนี่ยนะคะ
บอกว่า ผู้ตายเนี่ยมียานะคะ
แล้วก็จะทำร้ายเจ้าพนักงาน
ก็เลยจำเป็นต้องมีการยิงป้องกันตัว
จนเป็นเหตุนำไปสู่การตายนะคะ
หรือตกลงแล้วไม่มีการทำร้ายร่างกายกันแน่
รวมถึงหรือจริงแล้วไม่ได้มียาเสพติดกันแน่
แล้วก็ที่สำคัญแม้กระทั่งประวัติของผู้ตายเนี่ยคือ
ก็มีข่าวด้านหนึ่งที่ทำให้เข้าใจได้ว่า
ผู้ตายเนี่ยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
กับทางครอบครัวก็ยืนยันบอกว่าแม้ว่าจะเคยติดคุกมาก่อน

แล้วก็ยืนยันว่าผู้ตายไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แม้กระทั่งไม่มีประวัติเรื่องยาเสพติด
คือหลายเรื่องเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีความไม่ตรงกันอยู่หลายอย่าง
ทีนี้ในล่าสุดเนี่ยนะคะตามข่าวที่ออกมามันมีตัวบันทึกการจับกลุ่ม
ที่เป็นด้านของเจ้าพนักงานเป็นคนทำ
แล้วก็หลุดออกมาจนเป็นข่าว
ทำให้ข้อมูลเนี่ยยิ่งแย้งกันเข้าไปใหญ่เลย
กับทางฝ่ายของครอบครัวผู้ตายนะคะ
แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือบรรยากาศที่ทางกลุ่มชาวบ้าน

บอกว่าคือเขาก็จะทวงความยุติธรรม

ต้องการให้มีความรับผิดชอบ
แล้วก็ต้องการให้ชุดจับกลุ่มออกมา

ว่าตัวหนังสือที่บันทึกการจับกลุ่มเอาไว้
มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมีเจ็ด
ทำไมหัวหน้าชุดถึงไม่ร่วมลงนาม
ในการเข้าจับกลุ่ม
ทุกอย่างนี้ข้อมูลกระจัดกระจายมากนะคะคุณผู้ชม

ท่านแรกคนนี้คือคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่สูญเสียที่สุดเป็น
คนตายเนี่ยเป็นหลานก็จริงแต่ว่าเป็นหลานที่เลี้ยงมาตั้งแต่แบบ
แบบเบาะค่ะคุณผู้ชมก็คือเหมือนลูกนั่นแหละนะคะ

ชุมแวงวาปีอีกหนึ่งท่านเป็นอาเขย
บ้านติดกันคือรั้วเดียวกันเลยแล้วได้ยินเสียงเนี่ย
เสียงปืนตั้งแต่นัดแรกแล้วเดี๋ยวจะเป็นคนเล่าให้ฟังว่า
แล้วนัดถัดมาได้ยินแบบไหนจังหวะมันเป็นอย่างไร
เพราะว่าเรื่องของจำนวนนัดปืนกับจังหวะการยิงปืนก็ไม่ตรงกันนะคะ
แล้วก็รวมถึงเป็นคนที่เข้าไปก็น่าจะเห็นสภาพเบื้องต้นได้ว่าเข้าไปแล้วเห็นบ้านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
คุณอุทัยเสาสมภพอาเขยของผู้เสียชีวิตนะคะ
และอีกหนึ่งท่านคือยังไม่มีทนงทนายอะไรช่วยหรอกค่ะคุณผู้ชม
เราก็เลยเชิญทนายท่านนี้มานั่งคุยให้ฟังหน่อยว่า
ถ้าเขาจะเรียกร้องความเป็นธรรมคือผิดก็ผิดถูกก็ถูกนะคะ

ร่ายยาวมาเพราะว่าดูแล้วข้อมูลมีไม่ตรงกันเยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นอย่างไรก็แล้วแต่จะผิดจะถูก
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวโดยเฉพาะป้าตุ๊นะ
ก็เหมือนเลี้ยงเป็นลูกแหละใช่ไหมคะ

มีลูกอายุหกขวบใช่ไหม

ป้าตุ๊เนี่ยก็มีหลานอีกคนนึงเป็นผู้หญิงอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน

เพราะฉะนั้นจะมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายอยู่ในบ้านคู่หนึ่งนะคะ

แล้วก็มีคุณตั้นผู้ตายแล้วก็มีป้าตุ๊
วันนั้นเนี่ยวันนั้นเนี่ยครอบครัวป้าตุ๊เนี่ยมีกันอยู่สี่คน

แล้วเด็กสองคนนี้อยู่ตรงไหนตอนที่เขามาค้นยา
ยืนอยู่ตรงตอนแรกก็ให้กินข้าวค่ะ
กินข้าวพอดีมองลงไปเห็นรถก็ยังไม่ทันได้ถาม
พอดีมีคนเดินลงไปถามว่ามาหาใครคะ
เขาบอกว่าเขาเป็นปปศค่ะ
ก็เลยบอกหลานว่ากินข้าวรอย่ากับรอยายอยู่นี่นะทั้งย่าทั้งยายเนาะ
เดี๋ยวย่าจะลงไปดูก่อนว่าใครมาหาพ่อตั้น
ก็เลยเดินลงไปค่ะ
พอเดินลงไปก็ถามว่ามาหาใครก็เลยไปเจอเพื่อนของตั้นน่ะ
ผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ค่ะ
อีกเพื่อนผู้ชายก็ยืนอยู่นั่นแหละค่ะ
เขาบอกว่าเขาตามรถคันดำมา

จะมาขอค้นเขาบอก

มีหมายค้นไหมเขาเลยจับบัตรขึ้นมา

เขาบอกป้าน่ะป้าก็ไม่รู้

แล้วมันคือมันเป็นบัตรที่มันมีหน้าคนอยู่หรืออะไรยังไงไหมคะ

ทันได้มองค่ะ รู้แต่ว่าเขายก อ่าไม่ เป็นไร
ยกอันนี้ให้ดูว่าอันนี้ มันใหญ่กว่าหมายค้นค่ะ จ้ะ จ้ะ
ตอนนั้นรู้นับนับคนเนี่ยนับทันไหมว่ามากี่คน
ก็คนที่เอาบัตรให้ป้าดูนี่
ก็ยืนอยู่ทางฝ่ายฝ่ายผู้หญิง

แล้วก็อีกสองคนก็ยืนยืนอยู่
ทางขวามือที่ป้าหันหน้าไปหาตั้น จ้า
แล้วอีกสองคนก็อยู่ข้างหลังค่ะ
ตอนที่เขาเข้ามากันเนี่ยนะคะตอนนั้นน่ะ
ผู้ตายเนี่ยคือคุณตั้นเนี่ยทำอะไรอยู่จ๊ะป้าตุ๊

แล้วเพื่อนที่มาสองคนทำอะไรอยู่ตอนนั้นคะ

แล้วเพื่อนจ๋า ค่ะเพราะว่าป้าเดินไปเห็นคุยอะไรไม่รู้ค่ะตอนนั้นค่ะ
สองคนนี้เนี่ยมาถึงนานหรือยังป้าตุรู้ไหมว่ามา

แต่คนที่ป้าตุ๊แน่ใจก็คือที่เห็นก็คือคุณตั้นผู้ตายเชื่อมเหล็กอยู่

อันนั้นป้าก็ไม่เห็นค่ะเห็นแต่ขวดเหล้าค่ะ
เหล้ามันตั้งไว้เหมือนคนกำลังกินกันอยู่หรือว่า
จะมีขวดน้ำส้มขวดนึงแล้วก็มีขวดเหล้าตั้งอยู่แล้วก็มีกระติกน้ำแข็ง
แต่ป้าไม่เห็นเขากินหรอกแต่เห็นเห็นเหล้าอยู่ อ่า
พอเสร็จแล้วยังไงต่อคะเจ้าหน้าที่เขาพูดกับเรายังไงแล้วเขาทำอะไรต่อจ๊ะ
เขาก็บอกว่าจะมาค้นเขาบอกว่าจะมาค้นใครคะ
จะมาค้นเฮ้ยมันชื่ออะไรเขาถามกันค่อยทีนี้ก็บอกว่าชื่อตั้น
ทั้งเอากุญแจมาใส่เขาบอกลูกน้องเขานะเอากุญแจมาใส่
ป้าเลยบอกว่า เดี๋ยวขอให้ป้าคุยกับหลานก่อนยังไม่ต้องใส่
ป้าก็บอกแบบนี้แหละป้าก็เลยเดินไปหาหลานแล้วก็จับ
ตั้น จริงเหรอ จะค้นอะไร มันมีเป็นมัด เขาพูดแบบนี้ป้า ก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกัน อืม
ตั้นจริงเหรอไม่มี ไม่มีเขาก็บอกแบบนี้แหละ แล้วก็บอกให้เอาลูกน้องน่ะเอากุญแจมาใส่ อืม
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้ใส่นะ ทีนี้ก็ไปค้นตัวตั้นเห็นนะคนที่เอาบัตรอ้างนั่นแหละ จ้ะ
ไปค้นตัวตั้นก็ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ไม่เจออะไรก็ไปเจอเงินแบงค์พันสองแบงค์

ไม่เชื่อเขาไม่เชื่อว่าไม่มี
เขาก็เลยพาเดินเข้าไปก็ไปถึง
ก่อนจะเข้าบ้านข้างหลังน่ะมันจะมีเครื่องซักผ้าอยู่
แล้วก็เครื่องอะไหล่รถอะไรเครื่องมืออะไรของเขาเนี่ยเต็มเนอะ
เดินเข้าไปเขาก็ถามอีก
จะให้หยุดตรงนี้ไหมเขาบอกแบบนี้แหละ

เขาว่าน่ะตั้นก็ไม่พูด ตั้นไม่พูดอะไรค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยหันมาบอกป้าถ้าเขาจะค้นก็ให้ค้นเลย
เขาก็เดินไปพาเดินเข้าไปในห้อง

ประตูตอนที่เข้าไปเนี่ยคือเป็นคนที่โชว์บัตรประตูคนแรกค่ะ
กับคุณตั้นผู้ตายสองคน
แล้วเดินแล้วที่เหลือที่มาด้วยกันเดินตามไหม
ค่ะ ป้าก็ดูมั่งไม่ดูมั่งห่วงแต่หลานเนาะ

ป้าก็เลยป้าจะเข้าเพราะว่าบ้านบ้านตัวเอง
ป้าก็เลยเดินตามตั้นไปคนตัวใหญ่หน่อยเนาะ
ก็ยืนอยู่ข้างนี้อีกคนก็ยืนนี่

แล้วก็คนที่โชว์บัตรก็ยืนทางนี้
เขาก็เปิดลิ้นชักมา
เปิดลิ้นชักตั้นบอกให้ตั้นชี้ไง
บอกมาของอยู่ไหนเขาบอกนะ
คนที่เปิดลิ้นชักใครเป็นคนเปิด
คนโชว์บัตรนี่แหละ
ไม่ใช่คุณตั้นเป็นคนเปิดใช่ไหม เขาด้วยกันค่ะให้ตั้นเปิดเปิดมา
มันจะมีสามหรือสี่ห่อนี่แหละ
เขาก็เอามาวางแล้วเขาค้นค้นในตู้น่ะ

ไม่รู้ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดไม่มีใครแกะ
ทีนี้เขาก็เลยเขาก็เลยพาเดินไปตรงที่ว่าตู้เย็น
จะมีตู้เย็นกับทีวีอยู่ทางไปตู้ใหญ่แล้วทีนี้เขาพาเดินไป ทีนี้
ของเล่นลูกมันด้วยอะไรด้วยนะของตั้นลูกตั้นนะคะแล้วก็มีพวกไอ้ซีดีอะไรนะ กองเต็มเนาะทั้งเครื่องมือ ทีนี้ตั้นไม่รู้จะก้มอะไรนะ อ่าจ้ะอืม
เขาก็เลยเอาละทีนี้ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บเลยทีนี้
เหวี่ยงล็อกเลยทีนะล็อกตั้นน่ะล็อกลงไปใส่ตรงข้างฝาบ้านน่ะ
ป้าก็วิ่งตามหลานไม่กลัวตายวิ่งตามหลานทีเนี้ย
ป้าถอยป้าถอยมันบอกนะ มันบอกให้ป้าถอยถอยออกจากตั้นน่ะ
ป้าถอยป้าตู้ถอยพอพูดได้สองสามคำกระโดด
ขึ้นได้นะจากกลุ่มคนกลุ่มนั้นน่ะ กระโดดพังประตูเข้าไปวิ่ง
พอวิ่งออกก่อนวิ่งออกจากพ้นประตูได้ยินปั้งแล้ว
นัดหนึ่งทีนี้ปั้งปั้งปั้งปั้งเลยวิ่งออกไปมันก็วิ่งซิกแซกตรงขึ้นไปทางบ้านนะคะ
บ้านจะเป็นซอยค่ะแล้วตรงบ้านก็เป็นร้านขายของนะคะ
ทีนี้มันวกกลับมานอนทีนะ เห็นเลือดแล้วป้าก็ทั้งสั่นทั้งอะไรเนาะ
ก็เลยวิ่งไปกอดหลาน กอดหลานที่ยกหัวขึ้นเนี่ยไม่รู้ใครมาลาก อ๋อ
มันบอกหิวน้ำป้าประตูหิวน้ำตั้นหิวน้ำขอน้ำให้ตั้นกินหน่อย
กระทืบเลยทีนะ ไปแล้วป้าน่ะทีนี้ไม่รู้ใครลากป้าออกไป
ก็เห็นคนเอาน้ำมาให้หลานกิน ก็บอกหลานอยู่ว่าตั้นตั้นถูกยิงอย่า อย่า
อย่ากินเลยลูกเลือดมันออกมันไม่ดีได้บอกหลานอยู่ตอนนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้ใครเอาน้ำให้กินทีนี้โดนกระทืบหัวก็นอนเลย
ป้า ประตู ตั้น
ตั้น ตั้นฝากลูกด้วยดูแลดูแลหลาน ด้วยนะป้าเขาก็นอน ไม่รู้สึก ค่ะ
ตอนนั้นป้าก็ ไม่รู้อะไรแล้วทีนี้นะ
มันเกิดขึ้นเร็วมากใช่ไหมคะ ที่ป้า ตุ๊เล่าเนี่ยคือมัน เร็วมาก ค่ะ
คนที่มาลากไปก็ไม่รู้ใครเพราะว่าป้าเลือดอาบเนอะ
เพราะว่าเขาก็คงจะจะว่าเราถูกกระสุนถูกอะไรนี่แหละ
จริงจริงมันถูกเลือดหลานเราค่ะ ประตูเดี๋ยวขอจอมขวัญยาอ่ากลับไปทีละจุดก่อนนะ
ตกลงว่าตอนที่ไปเปิดลิ้นชักเนี่ยตามข่าวบอกมันเป็นลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งอะเนาะ
อันนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนเปิดคือเจ้าหน้าที่หรือตั้น
ก็ตั้นนั่นแหละดึงทีนี้เจ้าหน้าที่ให้ตั้นดึงค่ะ อ่า
แล้วไอ้ห่อเนี้ยก็ยังไม่ได้ถูกเปิด ตรงนั้น ไม่ได้ ถูกเปิด ไม่ค่ะ เพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาจับเองค่
อ่า แล้วจังหวะตอนที่ตั้นก้มลงไปที่บอกมีของลงของเล่นลูกเนี่ยนะ
คือตรงนั้นมีอาวุธเก็บของที่มันใช้เป็นอาวุธได้
แท่งเหล็กท่อนเหล็กมีดมืดอะไรอย่างนี้มีไหมตามข่าวอะจ๊ะ
ไม่เห็นค่ะป้าไม่เห็น ป้า ป้าตูเห็นตั้นหยิบเหล็กหยิบมีดหยิบดาบหยิบอะไรขึ้นมาที่จะทำ
มีอาวุธในมือตั้นค่ะป้าตุ๊ไม่ทันเห็นหรือเห็นแล้วไม่
เห็นเพราะว่ากระชิดกันเลยค่ะชิดเลย เพราะ แล้วตั้นก้มลงไปทำอะไร
เขาเขาจะไปหยิบอะไรตอนนั้นอะ ไม่เห็นค่ะไม่เพราะว่า
เขาจะกำลังชะโงกตัวแบบนี้ใช่ไหม คะ ทีนี้คนอยู่ข้างหน้าก็บอกว่าเฮ้ยอ้อ อ้อจ้ะ
พวกที่เขาเตรียมพร้อมอยู่ก็กูกันใส่ตั้นทีนี้ ตะครุบตั้นตั้นก็เลยเซไปป้าก็วิ่งตามหลานไปกระชั้นชิด
จะล้มกับหลานด้วยซ้ำ แล้วจะเอามีดที่ไหนมาเอาอาวุธที่ไหนมา
คือเห็น แน่ๆว่าหลานไม่ได้ถืออะไรใช่ไหม เห็นจังหวะที่หลานเนี่ย ทีนี้ ไม่ค่ะ
พยายามสู้กับเจ้าหน้าที่ไหม เขาเขาเขาล็อกแล้วค่ะเขาฮึดแล้วค่ะ
หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ล็อกตัวตั้นเหรอ แล้วตั้นได้ได้ได้ทันได้ทัน ค่ะล็อกแล้วค่ะ
มาทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือสู้หรือแบบ คือมีจังหวะที่ได้สู้ไหม
ไม่ได้สู้หรอกค่ะเพราะว่าเห็นเห็นป้ายืนอยู่กลัวป้าโดนลูกหลง
ตั้นน่ะเหรอ อ่าคือที่ถามย้ำตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตรงนี้เป็น ค่ะ
เป็นจุดสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเกิด การยิงปืนขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่อธิบายว่าเป็นเพราะว่าป้องกันตัวมันต้องสาวไปให้เจอให้ได้ว่า
ผู้ตายเนี่ยจะทำร้ายเจ้าหน้าที่จริงแล้วก็ในบันทึกการจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมที่มันออกมาเป็นข่าวเนี่ยนะคะคือถูกบรรยายไว้ขณะที่ว่า
ฟันไปที่เจ้าหน้าที่คนไหนโดนตรงไหนเข้าไม่เข้าอะไรยังไงหนีกันเนี่ย
คุณป้าน่าจะน่าจะได้อ่านแล้วไหม คือในนี้มันบรรยายไว้ว่า
ตั้นเองเนี่ยก็สู้เจ้าหน้าที่เป็นเหตุให้เขายิงป้องกันตัว
ตามข่าวที่ออกมา ไม่ค่ะไม่มีมีเวลาสู้ขนาดนั้นหรอกค่ะ
ตอนเอาเสียงปืนเสียงปืนคุณป้าได้ยินเนี่ยนัดแรกเนี่ยนะคะ
นัดแรกเนี่ยได้ยินปั้งเดียวหรือได้ยินกี่ปั้ง
ตอนแรกเขาตอนที่เขาฮึดขึ้นอะฮึดขึ้นจากที่ตอนที่เขาจะล็อกนะคะ
ฮึดขึ้นมาเลยฮึดขึ้นมาป้าถอยป้าถอยเนี่ยป้าถอย
ขึ้นมากระโดดขึ้นไปพอจะพ้นประตูพังประตูออกไปปั้งเลยนั่นน่ะ
ปั้งหนึ่งแล้วนะ ตรงในบ้านน่ะตรงประตูบ้านเลยค่ะ ปั้งหนึ่งอ่า
แล้วได้ยิน แล้วได้ยินเสียงปืนถัด ป้าได้ยินน่ะ พอดีวิ่งออกมาข้างนอกได้ก็ปั้งปั้งปั้งปั้งไล่เลย
ป้าก็วิ่งไล่หลังหลานไปเลยค่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ป้าเห็นไหมว่า ว่าปืนอะ
ที่ยิงอะ ออกจากใคร ไม่ได้ดูเลยค่ะห่วงแต่หลาน แล้วป้าตุรู้ไหมว่า
ปืนที่ยิงอะมีกี่กระบอกหรือว่ามีกี่คนที่ยิง ไม่ได้ดูเลยค่ะ
แล้วป้าตุ๊ ตำแหน่งนะคะถ้าตั้นกระโดดแล้วพยายามจะหนีนะ
คือแบบเหมือนลุกขึ้นมาเนี่ยนะแล้วพยายามจะหนีเนี่ยป้าตู้วิ่งตามตั้นใช่ไหม
ค่ะ ก่อนป้าตุ๊มีคนขั้นไหมมีเจ้าหน้าที่วิ่งตามตั้นอะ
ก่อนป้าตุ๊ไหม ตั้นป้าก็ไม่ได้ดูเหมือนกันเพราะว่าห่วงแต่หลาน
ไม่ได้ดูเลยค่ะ มันชุลมุนไม่รู้ใครอยู่ตรงไหนแล้วนะ
แต่ตรงนั้นสว่างใช่ไหมไม่ได้มืดหรือสโหลเสล
ก็เราเปิดไฟแบบว่าถ้าข้ามมามันจะติดเองนะคะที่หน้าบ้าน
ก็มีแสงสว่างทีนี้อ้าวเดี๋ยวก่อนโฆษณาต้องมาถามคุณอาค่ะ
คุณอา บ้านอยู่ติดกันได้เห็นจังหวะตอนที่รถมาจอดหน้าบ้านไหม
ไม่ไม่เห็นนะครับ แล้วคุณอารู้เรื่องเนี่ยตอนไหน
ได้ยินเสียงคนคุยหรือตอนได้ยินเสียง ได้ยินเสียงปืน
เสียงปืนที่ได้ยินอะได้ยินยังไงคะ ก็ดังขึ้นนัดแรกก็
ก็ยังไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนนะครับยังคิดว่าเป็นเสียงเด็กจุดประทัดในวันนั้น
อ่าได้ได้ยินกี่ครั้งคะ ครั้งแรกได้ยินตึ้งอ่าปั้งอ่า นัดหนึ่งก่อน
ได้ยินเสียงปั้งอีกไม่เกินไม่ถึงสิบวิไม่ถึงไม่ถึง อ่า
แล้วก็ได้ยินเสียงยิงไล่ปั้งผมก็ ลุกขึ้นวิ่งไปข้างหน้าบ้านเลย
คือรั้วรั้วเดียวกันนะคะคุณผู้ชมบ้านคุณอาเนี่ย
เพราะฉะนั้นจะได้ยินเพราะฉะนั้นปั้งแรกเนี่ยคือได้ยินเดี่ยวใช่ไหม
ปั้ง แล้วก็มีตามมาตอนตามมาตามมาเป็นชุดเหรอ ครับ เป็นชุดครับ
คุณอาเอาเท่าเอาเท่าที่จำได้มันมันถี่แค่ไหนปั้งปั้งปั้งปั้งหรือปั้งปั้งปั้ง
คือมันเป็นยังไง ก็ พอปั้งแรกได้ยินเสียงป้าร้องก็ได้ยิน
ยินตามมาก็ปั้งปั้งปั้งประมาณสี่นัด ซึ่งตอนนั้นน่ะได้ยินเสียงคุณป้า
ได้ยินเสียงคนร้องหรือได้ยินเสียงอะไรแล้วยังคะนอกเหนือจากเสียงปืนอะ
ก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายนะครับเสียงแบบคนทะเลาะกันแบบไม่
ไม่มีเสียงแบบลุกใช้ตะคุบกันแบบคนวิ่งอะไรเนี่ย
เพราะฉะนั้นคุณอา พอได้ยินเสียงปืนปุ๊บวิ่งมาที่บ้านป้าตุ๊ใช่ไหม
ครับมันต้องวิ่งอ้อมมันจะมีบ้านขั้นอยู่ต้องวิ่งอ้อมขึ้นบนข้างบน
ซึ่งทีนี้เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าที่ฉันเริ่มที่ทนายเกิดผลนะคะ
คือเดี๋ยวจะให้อ่านบันทึกการจับกลุ่ม
คือเรียนก็ถามนักข่าวในพื้นที่นะคะบอกว่าอันนี้มันใช่ของจริงไหม
เดี๋ยวมันจะมาแย้งกันอีกหรือเปล่าว่าเอกสารนี้ใช่ไม่ใช่กันแน่นะคะ
เพราะว่าถ้ายืนตามนี้มันจะแย้งกันมาก
เดี๋ยวกลับมาถามทนายเกิดผลว่าจริงแล้วเนี่ยนะคะวิธีการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
หรือวิธีการตัดสินใจในการใช้อาวุธนะคะ
ถ้าคำอธิบายคือป้องกันตัว
อะไรคือตัวตัดสินว่าเป็นไปตามที่สามารถใช้อำนาจนี้

หรืออะไรเกินกว่าขอบเขตอำนาจสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเชื่อตามเอกสารที่ว่าเป็นเอกสาร บันทึกการจับกลุ่ม
คือถ้าเป็นตัวจริงแล้วไม่ได้มีการแย้งกันเนี่ยนะคะ

กับที่ป้าตุ๊เล่ามาทั้งหมดจากความทรงจำของป้าตุ๊นะคะ
คืออันนี้จะเล่าลักษณะที่มา
ถึงเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยิง
ซึ่งในนี้บรรยายว่าเจ้าหน้าที่ป้องกันตัว
เนื่องจากคุณตั้นผู้ตายเนี่ยนะคะ

อันนี้เจ้าหน้าที่ทำจนเป็นเหตุให้ถึงการยิง
ในขณะที่ป้าตุ๊อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าอีกแบบ
ถ้าสมมุติว่าเราจะแยกออกเป็นสองเรื่องก่อนนะครับ
หนึ่งการป้องกันโดยชอบเนี่ยถ้าสมมุติเอาตามบันทึกก่อน

มันก็มีช่วงแรกก็คือช่วงที่ตั้นใช้อาวุธมีด
ทำร้ายเจ้าหน้าที่ถ้ามีอยู่จริงอันนี้เจ้าหน้าที่ป้องกันได้
แต่หลังจากนั้นล่ะท่านวิ่งหนี
แสดงว่าพยันตรายอันละเมิดต่อกฎหมายมันสิ้นสุดลงแล้ว
ไม่มีอันตรายต่อเจ้าหน้าที่แล้วเพราะท่านหันหลังวิ่ง
ดังนั้นยิงเท่าที่ป้าตู้พูดก็คือยิงจากจากข้างหลัง

แต่เอาล่ะถ้าเป็นไปตามสำนวนนี้ปั้งแรกเนี่ยมีน้ำหนัก

แต่ทีนี้อย่างที่ถามประตูเมื่อสักครู่นี้ว่าประตูเห็นไหมว่าเขาถือมีดถือเหล็ก
อะไรก็แล้วแต่ล่ะที่จะหันมาทำร้ายเจ้าหน้าที่ได้
ตุ๊กบอกไม่มีนะยืนยันอย่างนี้นะ
แต่ปั้งที่สองเป็นต้นไปตอนที่หลังจากนี้
หลังจากที่ผู้ตายกระโดดหนีเนี่ยวิ่งหนี
และระยะห่างจากที่คุยกันเมื่อกี้นะครับบอกประมาณห้าสิบเมตรเนี่ยเอ่อ
แต่นั้นแสดงว่าพยันตรายมันไม่ได้อยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่แล้ว
แสดงว่าอันตรายตรงนั้นได้สิ้นสุดแรงแล้ว
จากการที่ท่านพยายามสมมุตินะถ้าเป็นไปตามบันทึกนี้
สมการที่ท่านใช้มีดทำร้ายเจ้าหน้าที่หลังจากนั้นเขาก็วิ่งหนี
แสดงว่าพยันตรายนั้นไม่มีอยู่แล้ว
เมื่อมันมีอยู่แล้วก็ไม่มีเหตุจะต้องป้องกันตัว
เอ่อทำแบบนี้ได้ไหมคะคือว่าเห็นอยู่แล้วน่ะ

ก็ต้องดูพฤติกรรมนะครับว่าการที่ยิงปืนเข้าไปแล้วเนี่ย

ในเมื่อตำรวจรู้ที่อยู่รู้สถานที่ นะครับ
จับได้อาจต้องติดตามจับกลุ่มได้
ถ้าเอาเป็นไปตามนี้สมมุติว่าสามารถหาพยานหลักฐานได้ว่าตั้นทำร้ายก่อน
หรือว่ามีอาวุธมีรอยนิ้วมือใดก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้สู้กันได้
แต่สำนวนจะยังไม่ได้จบอันนี้จนเบ็ดเสร็จ
เพราะว่าหลังจากที่โดนนัดแรกแล้วพยายามหนีแล้ว
แล้วมีปั้งที่สองเรียงไปเนี่ยนะคะจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

คุณอาค่ะ ทนายเกิดผลเรียนถามเพิ่มเติมว่า
ตอนที่ได้ยินเสียงปืนแล้ววิ่งเข้ามา
สถานการณ์ที่เราเห็นในบ้านเราเห็นอะไรบ้างคะ

ก็เห็นภาพที่เนี่ยป้าเนี่ยแกนอนค่อมหลานแกอยู่

แล้วก็มีผมก็เห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่

หัวคนหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงกลางที่เอาเท้าเหยียบคอไว้คนหนึ่ง
พอผมเอาป้าดึงป้าออกจากนั้นมา
ก็ไม่รู้ต้องมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
ผมไม่ได้ดูหน้านะเข้ามากระทืบหัว
กระทืบหัวประมาณสามสี่ครั้งได้
กระทืบกระทืบกระทืบผมก็เห็นผมก็ร้องบอกว่า

ตรงนั้นเนี่ยนะคะอยู่ในบ้านป้าตุ๊
หรือว่าอยู่นอกรั้วบ้านป้าตุ๊อยู่
ที่บอกว่าตั้นวิ่งไปแล้วล้มเนี่ยอยู่ใน

เพราะฉะนั้นคนเข้ามาในบ้านกันใช่ไหมคนเข้ามาเยอะไหม อ่าแล้วแล้วคนมาดูกันเยอะไหมจ๊ะ ถนน มันจะติดริมถนนนะครับ ก็มีครับมี
มีเยอะ เพราะฉะนั้นคนจะเห็นภาพเดียวกันกับคุณอาถูกไหม

เอาตรงนี้ก่อนตอนที่คุณอาเข้าไปแล้วเห็นว่าเหยียบคอ
คือโทษนะคะฉันก็ถามละเอียด
เหยียบคอนี่คือคือเหยียบไม่ให้หนี
หรือว่าตั้งใจจะ

ทีนี้พอป้าตุ๊ประคองตั้นอยู่ใช่ไหม
ทีนี้พอคุณอาลากประตูออกไปปุ๊บ

ไม่ทราบครับ เข้า มากระทืบทำไม คือ เขาเขา
เขาลุกไหวเหรอหมายถึงว่าคือลักษณะตั้นเหมือนจะลุกหนีไหวเหรอ

ดูเลือดเต็มแล้วไม่ไหวแล้ว อ่า

ที่คุณอาเห็นคือส่วนไหน?

พยายามห้ามกันไว้แล้วเจ้าที่หันมาว่า

รถเทวาเขาเรียกว่ารถเทวาฝั่งนั้นมันอยู่ใกล้ก็มาก่อน
กู้ภัยเหรอจ๊ะ จ้ะมาก่อน อ่า กู้ภัยเทวา มาก่อน
ทีนี้ตอนตอนจังหวะนั้นเนี่ยนะคะป้าตุ๊พอเห็นไหมว่าตอนจังหวะที่ตั้นล้มเนี่ยเลือดเขาออกเนี่ยกี่จุด
ไม่ได้ดูค่ะไม่เห็นไม่ไม่ดูว่ามันกี่จุดเพราะว่าเป็นคนไปกอดหลานก็ไม่รู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหน

แล้วเท่าที่ตั้นได้พูดกับป้าตู้ตอนที่ป้าตู้ประคองไว้อะตั้นพูดอะไรกับป้าตู้บ้างจ๊ะ
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาหิวน้ำป้า ประตูตั้นหิวน้ำขอน้ำให้ตั้นกินหน่อย
แต่ป้าก็ไม่ได้เอาให้หรอกแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเอาให้
ป้าก็บอกว่าตั้น เลือดออกถูกยิงเขาไม่ให้กินน้ำนะลูกอดเอา
ป้าเขาบอกแบบนี้เนี่ย บอกเขานะ

เอาอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคืออันนี้ก็ต้องถามนะเพราะมันเป็นสถานการณ์แวดล้อม
คือถ้ามันเป็นไปตามที่คุณอาบอกจริงแล้วถ้าคิดว่าคนอื่นเห็นด้วยเนี่ยนะ
ลักษณะการทำร้ายซ้ำแบบนี้เนี่ยคือมันยังอยู่ในกรอบที่ใช้อำนาจทำได้
ไม่ได้แล้วครับ คือในเมื่อในเมื่อผู้ต้องหาที่ถูกกล่าวหาว่าทำผิดนะ
ไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนแล้ว อยู่ในสภาวะจำยอมแล้ว
ถูกยิงถูกเหยียบไว้ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องไปทำร้ายร่างกาย
หรือว่าทำร้ายผู้ต้องหาแล้วนะครับมีหน้าที่อย่างเดียวคือต้องนำตัวผู้ต้องหา
ส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วน การที่เข้ามากระทืบซ้ำเนี่ย
นี้คงเป็นการ มีเจตนาทำร้ายรวมทั้งไม่มีอำนาจตามกฎหมายเลยนะครับ
ครอบครัวแน่ใจไหมคะว่าตั้นไม่มีประวัติเรื่องยาเสพติด ยืนยันไหม
เขาไม่เคยมีประวัติถูกจับเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
ไม่ว่าจะเสพไม่ว่าจะขายไม่มีนะ
แต่เรื่องนั้นป้าไม่รู้ค่ะเรื่องเสพเรื่องอะไรป้าก็ไม่รู้
เพราะว่าอยู่ไม่นานหลานก็ถูกจับแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยค่ะ
บ้านก็อยู่คนละหลัง ตอนที่เขาอยู่กับเมียเขานะคะ อืมคือเอางี้
คือคุณอาและป้าตุ๊ ยืนยันว่าไม่มีประวัติ ไม่มีคือไม่มีประวัติเป็นคดีเรื่องค้ายาถูกไหม

แต่ใช้ยาเสพยาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
ไม่น่าไม่น่าจะยืนยันให้ได้ใช่ไหมคะ
ทีนี้มันมีผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมคือถ้าตามบันทึกการจับกลุ่มตัวนี้เป็นของจริงเนี่ยนะคะ
คือตำรวจเขาเจอรถคันหนึ่งแล้วรถคันนั้นก็คือรถของเพื่อนคู่นั้นนั่นแหละที่ป้าตุ๊มาเจอตั้งแต่ตอนแรก
ผู้ชายคนผู้หญิงคนที่ป้าตุ๊ลงมาเจอถูกไหม

สองคนนี้เนี่ยป้าตุ๊กรู้จักไหมว่าเนี่ยคือเพื่อนตั้น

แต่ว่าเขาพูดอยู่แต่ไม่รู้จักหน้าค่ะ
ตอนที่เขาถูกจับอยู่หนองบัวเขาบอกว่าป้าถ้าป้าไม่มีเงินน่ะให้ไปถามเอาเงินกับวัยคุณนะเขาสั่งมาเพราะว่าวัยคุณยืมเงินเขาอยู่ที่เรือนจำหนองบัว
แต่ป้าก็ไม่เคยเห็นเขาเลย
คุณผู้ชมคะคือว่าถ้าตามตามข่าวเนี่ยนะคะที่นักข่าวได้สัมภาษณ์เอาไว้เนี่ย
ผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้นะคะคืออันนี้ต้องแยกต้องแยกสัมภาษณ์นะคะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าถูกยิงเหมือนกัน
ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าคนอื่นได้สังเกตหรือเปล่าว่าสองคนนี้ก็ถูกยิงเหมือนกันแต่ว่าไม่โดนนะคะ
แต่ว่าทีนี้ในส่วนของคดีนี้ ป้าตุ๊ทราบไหมว่าตกลงแล้วตามสำนวนมียานะ มียาเสพติดสิบกว่าเม็ดนะ
แต่ตัวเลขมันมีทั้งสิบสามแล้วก็ในบันทึกการจับกลุ่มบอกสิบสองเมตรนะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าเขาเอาให้ป้าดูแล้วไม่มียาเลยป้าถึงว่าเอ้าหันไปแล้วเอ้ายามาจากไหนป้าก็ว่าอยู่ค่ะ
ป้าตุ๊รู้ตั้งแต่คืนนั้นไหมว่ามีเขาเจอยาเสพติดในบ้านรู้ตั้งแต่ตอน
เห็นแต่เป็นห่อแค่นี้สามหรือสี่ห่อเล็กนอกนั้นไม่มีเลยค่ะเพราะว่าค้นตอนค้นอะ
ลิ้นชักนั้นเป็นลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งตามข่าวนะ

เขาจะเก็บของเก็บของเขาอยู่ในโต๊ะเครื่องแป้งนี่เหรอ
ค่ะทั้งของเล่นลูกทั้งอะไรอยู่ในนั้นนะคะอยู่บนโต๊ะนะคะ

ไม่มีไม่เห็นป้าไม่เห็นค่ะ อ่า
คุณผู้ชมคะทางรายการเนี่ยนะคะได้พยายามคือถ้าตามข่าวเนี่ยนะคะ
ทางชุดจับกลุ่มเนี่ยมอบตัวสองคนนะคะสองในเจ็ดนะคะ
แล้วก็ถ้าตามเอกสารบันทึกการจับกลุ่มเป็นจริงเนี่ย
หัวหน้าชุดหนึ่งคนที่ไม่ได้เซ็นเอกสารในการเข้าจับกลุ่มนะคะ
แล้วก็เราได้พยายามติดต่อ ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
แล้วก็ในอำเภอก็ยังไม่รับสายเราโทรไปค่อนข้างจะหลายครั้ง
ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าถ้าถ้าเห็นเบอร์โทรศัพท์รับก็ดีนะคะ

เดี๋ยวจะลองติดต่อทาง ผู้การจังหวัด สักครู่ค่ะ

เราคุยกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเลยนะคะ
ท่านพลตำรวจตรีวิบูลวงกล้อมนะคะ

ผู้การคะถ้าถ้าเอาตามข่าวเนี่ย
มีชุดจับกลุ่มทั้งหมดเจ็ดมอบตัวแล้วสองถูกต้องไหมคะท่าน

ซึ่งอีกห้าค่ะอีกห้าตอนนี้นี่คืออยู่ในลักษณะไหนคะ
ติดต่อเข้ามอบตัวหรือว่ายังไงคะท่าน
ก็อยู่ในระหว่างของการ รวบรวมพยานหลักฐานในส่วนที่
ผมพูดในในกรอบของพนักงานสอบสวนแล้วกันนะครับ

อยู่ระหว่างของการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวเรื่องของ
หลักทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็พยานหลักฐานที่เก็บในสถานที่เกิดเหตุครับ
มีความพยายามในการติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจแบบนัดกันวันไหนอย่างนี้บ้างไหมคะ
ยังยังยังไม่ได้รับการประสานมาครับ
ผู้การค่ะสองคนที่เข้ามอบตัวเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือฝากขังหรือว่ายังไงคะ
ได้นำตัวไปยื่นคำร้องให้สารออกหมายขังที่ศาลจังหวัดเลยครับ
ค่ะท่านคะผู้การน่าจะได้เห็นเอกสารตัวหนึ่งที่มันออกมาเป็นข่าวคือบันทึกการจับกลุ่ม

ยังผมยังไม่เห็นครับอยู่กับพนักงานสอบสวนครับ
ที่จะถามท่านว่าคือใช่ของจริงไหม
เพราะว่าถ้าเรายืนตามนี้เนี่ยคือพยานหลักฐานจะต้องหากันแบบสู้กันยับเลยค่ะ
พนักงานสอบสวนได้บอกท่านบ้างยังคะว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานเหลืออะไรอีกบ้างคะกว่าจะสรุปสำนวนได้เนี่ยค่ะ
ก็คือการต่อสู้ทางด้านการต่อสู้ทางด้านคดีเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของของทั้งทั้งทั้งฝ่ายที่กล่าวหาฝ่ายที่ถูกกล่าวหากันอยู่แล้วล่ะครับ ค่ะ
มันเป็นสิทธิ์ทางด้านกฎหมายอยู่แล้วไม่ไม่มีปัญหาครับ
ในส่วนของพนักงานสอบสวนเราก็รวบรวมพยานหลักฐานที่มีอยู่ทั้งพยานบุคคล พยานวัตถุ และก็พยานทางหลักนิติวิทยาศาสตร์เป็นไปตามขั้นตอนอยู่แล้วครับ
ค่ะผู้การคะคือเรียนถามเป็นความรู้นะคะเนื่องจากถ้าถ้าเป็นไปตามข่าวจริงๆเนี่ยผู้ที่จะต้องเข้ามามอบตัวนะคะมีตำแหน่งเป็นข้าราชการด้วยเป็นข้าราชการฝ่ายปกครองเนี่ยนะคะคำถามคือว่ามันมันมันมีวิธีปฏิบัติให้ข้าราชการ เอ่อเป็นพิเศษนะคะเช่นใช้ตำแหน่งค้ำหรือว่าติดต่อกันในฐานะหน่วยงานต่อหน่วยงานคือมันมี
แตกต่างไปจากประชาชนทั่วไปถ้า ถูกกล่าวหาไหมคะ อ๋อ ไม่ ได้แตกต่าง ไม่ได้แตกต่างเลยครับไม่ได้ แตกต่างเลยครับเพราะทุกคนอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายอันเดียวกันครับไม่ได้แตกต่างครับ ท่านขาจนถึงตอนนี้เนี่ยทราบความเคลื่อนไหวของอีกห้าในเจ็ดคนของชุดที่เข้าไปหรือยังคะ หมายความไงประธานโทษครับ
ผมจะพูดถึงในกรอบของพนักงานสอบสวนที่ต้องสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานให้เป็นไปตามกรอบเวลา

ค่ะ ผู้การคะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรหนักใจถูกต้องไหมคะ
การทำสำนวนการสอบสวนนะครับผมขออนุญาตเรียนตรงในฐานะที่ผมเคยผ่านงานสอบสวนมาเนี่ย

ความลำบากใจของพนักงานสอบสวนมันไม่มีหรอกครับ
เป็นเพียงว่าพยานหลักฐานที่เรามีอยู่มันเพียงพอหรือไม่เพียงพอ
เราว่าไปตามพยานหลักฐานที่เรามีอยู่
ในส่วนไหนที่มันมีอยู่ยังไงคงต้องว่าไปตามนั้นครับ ค่ะ

คือที่ฉันถามท่านแบบนี้คืออย่างนี้ค่ะท่านฝากหนึ่งเรื่องก็ได้ค่ะ
คือว่าถ้าบันทึกการจับกลุ่มที่ออกมาเป็นข่าวมันเป็นของจริงนะคะ
เนื้อหาในบันทึกการจับกลุ่มอันนี้กับสิ่งที่พนักงานสอบสวนคือตำรวจสอบเอาไว้
มันมีข้อเท็จจริงที่ต่างกันค่อนข้างสุดคั่วเหมือนกันอยู่หลายจุด
ก็เลยจะถามท่านนั่นแหละค่ะว่ามีความหนักใจไหม
แต่ว่าเอาล่ะดิฉันรอความคืบหน้าจากผู้การก็แล้วกันสำหรับข่าวนี้ นะคะได้ครับ

สวัสดีค่ะทนายเกิดผลค่ะ

ยังไงต่อถ้าบันทึกการจับกลุ่มของฝ่ายปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างนี้

ก็คือว่าของพนักงานสอบสวนอาจจะค่อนข้างต่างกันเนี่ย

เอกสารฉบับนี้เป็นการจัดทำขึ้นของฝ่ายปกครองเอง

เขาก็เขียนเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเขาในตามกรอบของกฎหมาย
ว่าเขาอ้างว่าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่แล้ว
แต่พยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนจะรวบรวมไป
จะสอดคล้องหรือเชื่อมโยงหรือเชื่อถือได้หรือเปล่าเนี่ย

โดยเฉพาะด้านนิติวิทยาศาสตร์ นะครับ
ถ้าชุดจับบันทึกบอกว่ามีเป็นการยิงป้องกันตัวระยะ

มันตรวจสอบได้ไหมครับเขม่าวดินปืน
ซากผู้ตายติดเสื้อผู้ตายได้ตรวจสอบบ้างไหม
คืออะไรบ้างที่จะเป็นจุดสำคัญว่า
มีการต่อสู้จนเจ้าหน้าที่ต้องป้องกันตัว

ถ้าพนักงานชุดจับอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวแล้ว

คุณได้ยึดถือยึดไว้ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนไหม
มันต้องมีลายนิ้วมือของผู้ตาย
หรือไม่ก็ถ้าถึงขนาดเอ่อ
มีการแทงอาจจะมีเศษ เลือดหรือเศษอะไรที่มันติดปลายปลายมิดบ้างไหม

อย่างที่สองกรณีที่อ้างว่ามีการทำปืนลั่น
ถ้าปืนลั่นเนี่ยแสดงว่ามันอยู่ในระยะกระชันชิด
ตรวจคาบ เขม่าวดินปืนจากตัวของผู้ตายด้วยไหม
ลักษณะกระสุนก็ตรวจได้ใช่ไหมคะที่ตัวของผู้ตาย

เพราะว่าที่ครอบครัวยังจะยังไม่เผาเนอะใช่ไหมจ๊ะ ตรวจได้
คืออย่างนี้ค่ะคือตรวจสอบกับนักข่าวที่ในพื้นที่นี่นะคะบอกคือบอกว่า
อีกข่าวหนึ่งบอกว่า เข้าทั้งหมดสี่
คือที่ท้องขวาหนึ่งนัดราวนมหนึ่งนัดนะคะ
ทะลุหมดเลยนะคะแล้วก็ทะลุที่หัวเข่าอีกสองนัด
ทีนี้ที่เรารออยู่เนี่ย
ที่โรงพยาบาลของจังหวัดเลยเองเนี่ยนะคะบอกว่าสี่นัด
แล้วก็ที่รออยู่คือผลชนสูตรอย่างละเอียด

ตอนนี้เท่าที่ญาติรู้ค่ะคุณอาป้าตู้จ๋า
ตกลงเข้าที่ตั้นเนี่ยทั้งหมดกี่นัด
ไม่ว่าจะทะลุหรือไม่ทะลุเข้าที่ตัวเขากี่นัด
ป้าไม่รู้ เพราะว่าป้าเขาไม่ดู

ยังไม่ได้เห็นศพเลยครับ
ที่เห็นตั้งแต่ไปโรงพยาบาลครั้งแรกนะ
ก็เห็นที่ขาที่ท้องนี่แหละครับที่

คือลักษณะของกระสุนที่ตัวผู้ตายเนี่ย

คุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญก็จะพิสูจน์ได้ครับว่า

จากข้างหน้าทะลุข้างหลังหรือจากข้างหลังทะลุข้างหน้า อ่า
จากบนลงต่ำหรือจากต่ำขึ้นสูง
มันจะบอก พฤติการ มันจะบอกว่า
พฤติการของคนยิงยิงไปยังไง

เช่นถ้ายิงจากข้างหลังไปทะลุข้างหน้าก็แปลว่าเขาวิ่งหนี

หรือยิงจากข้างบนลงล่างก็แปลว่าเขาล้มแล้วซ้ำ นะครับ

ซึ่งผลการชันสูตรอย่างละเอียดรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญของ พิสูจน์หลักฐานเนี่ยจะ
จะเป็นข้อมูลโดยรวมให้พนักงานสอบสวนสรุปได้ว่า
แบบนี้เป็นการฆ่าโดยเจตนาหรือแค่ป้องกันตัว

จนถึงตอนนี้มีคน แบบติดต่อเข้ามาอยากจะพูดคุยเรื่องคดีอะไรบ้างไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีนะแล้วเรียนเห็นบรรยากาศในพื้นที่ก็ค่อนข้างเดือดดาลนะคะ
เพราะว่าคนเห็นเยอะใช่ไหมคุณอา ตอนที่เกิดเหตุ ป้าตุ๊กคุยกันในครอบครัวเอายังไงจะยังไม่เผาศพตั้น ครับ
แต่ยังไม่เผาศพก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมคนของรัฐน่ะ มาทำกับประชาชนแบบนี้น่ะ

ทีมที่เข้าไปวันนั้นเนี่ยหรือมีใครที่อ้างว่าเป็นทีมหรือติดต่อมาแทนทีมของวันนั้นเนี่ยมีเข้ามาพูดคุย อะไร

มีใครเข้ามา ทั้งส่งเอกสารก็ไม่มีโทรศัพท์มาก็ไม่มีมาที่บ้านก็ไม่มีใช่ไหม

จนถึงตอนนี้ครอบครัวยังไงก็สู้เต็มที่ในแง่ของคดีเพื่อหาความเป็นธรรมให้ตั้นถูกไหมคะ
ค่ะ ก็จะสู้เพื่อหลานค่ะ จนกว่าจะได้รับรู้ว่า คนที่กระทำกับหลานเราแบบนี้น่ะเป็นคนของรัฐจริงๆน่ะทำไมต้องมาทำแบบนี้
ทำไมยิงแล้วต้องมากระทืบซ้ำถ้าเป็นครอบครัวเขาได้รับแบบนี้นะเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรคะ
คุณผู้ชมคะคดีนี้ตามต่อนะคะเพราะว่า เป็นคดีที่กระทบ ความรู้สึกพอสมควรโดยเฉพาะคนในพื้นที่โดยเฉพาะคนในพื้นที่ที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เดี๋ยวเราตามกันต่อถ้าไม่คืบหน้าเดี๋ยวมาอีกเพราะว่าก็ควรจะได้คำตอบไม่ว่าเขาจะผิดหรือไม่ก็แล้วแต่นะคะ
ต้องได้คำตอบว่าวิธีการปฏิบัติแบบนี้เป็นไปตามที่กรอบกฎหมายให้ไว้หรือเปล่า
วันนี้ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งแต่ว่าขอบคุณป้าตุ๊แล้วก็คุณอาที่มาเล่าให้ฟังขอบคุณทนายเกิดผลด้วยค่ะ

อีกสักครู่แท็บนิวส์โชว์นะคะคุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ